ทุกตัวมีความดุร้ายในตัวครับ
อาชีพนี้ประกันชีวิตเขาไม่รับ

เคยคุ้นคีรู้นิสัยจระเข้ให้มาก

พอดีตอนนั้นคนยังว่างอยู่เนี่ย
อยากจะลองดูอยากจะทำเหมือนเขาครับ
ครอบครัวก็บอกมันมันเสี่ยงนะอันตรายนะ
แต่ยังไงอะเรามาแล้วต้องลองดู
อย่างน้อยก็ได้สัมผัสจระเข้บ้างก็ยังดีครับ
ใช้เวลาก็นานนะครับมานั่งดูพี่เขาก่อน
แล้วก็ฝึกวิธีเข้าหาจระเข้จากตัวเองบ้าง
แล้วก็ท่านอาจารย์แล้วก็พี่ที่อยู่ที่นี่

มีรายได้ครับเป็นของเงินเดือนแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ยครับ
สำหรับผมตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไป
ก็คือเลี้ยงครอบครัวได้ครับก็ทำมาสิบปีแล้วครับผม
จะเลือกเป็นเพศผู้ครับจระเข้ที่มาแสดง
ต้องคัดสรรตัวที่มีตัวขนาดใหญ่แล้วก็นำมาฝึก
ส่วนใหญ่ที่นี่ใช้เป็นน้ำจืดครับผม
เพราะเป็นจราเข้ที่แข็งแรงทน ต่อสภาพอากาศได้ดี
จระเข้ทุกตัวมีความดุร้ายในตัวครับ
แต่ละตัวก็จะใช้เวลาแตกต่างกัน
บางทีตัวอย่างนี้มาเลยฝึกก็ไม่ได้ก็มีครับ
ต้องดูหุ่นดูสรีระต้องที่สมบูรณ์นะฮะแข็งแรง
เราจะเริ่มค่อยๆฝึกไปครับเริ่มจากเข้าใกล้ก่อน
การเข้าหาจราเข้แรกเลยตัวใหม่ก็คือเข้าด้านหลังก่อน
ถ้าจะเข้าด้านหน้าก็คือเข้าให้ตรงเลย
ถ้าด้านข้างเขาสามารถมองได้เขาไม่สามารถมองตรงๆได้ครับ
อยู่ที่จราเข้ด้วยครับแต่ละตัวก็เข้าเลยไม่ได้
เขามีความกลัวความระแวงของเขาอะครับ
ก็ทำให้เขาไว้ใจเราก่อนหาวิธีเข้าใกล้เขาให้ได้ให้
จับหลังจับหางให้ได้ให้เกิดความเคยชินนะครับ
ก็คือเขาไม่งับอย่างเงี้ยเราถึงสามารถทำอย่างอื่นได้
จังหวะที่เราอยู่หลายปีอย่างเงี้ย
คุ้นเคยคลุกคลีกับจระเข้แต่ละตัวมีนิสัยอย่างไร
กระโดดไหมพุ่งไหมงับยังไงยังไงเราต้องรู้ครับผม
จระเข้สามารถแว้งกัดได้ตลอดครับ
อยู่ที่การฝึกฝนรู้เทคนิคจระเข้แต่ละตัวดุร้ายขนาดไหน
ก็มีอาจารย์คอยดูแลให้ครับถึงจะได้ฝึกได้ครับ
คนที่จะทำได้ก็คือไม่สามารถทำได้ทุกคนนะครับ
บางทีคนมาอย่างนี้อยากจะลองทำดูมันก็ไม่ได้ครับ
อยู่ที่ความกล้าบางทีมาแล้วก็โดนกัดอย่างเงี้ย
ก็กลับบ้านไปอย่างนี้ครับ
อย่างนี้ความดุร้ายมันก็แตกต่างกันครับผม
ถ้าเป็นตัวใหม่แรกๆเลยเราก็คือไม่สามารถเข้าใกล้อย่างนี้เลยนะครับ
ก็มีไม้อะที่สัมผัสลองดูว่ามันจะงับจะแว้งยังไงบ้างครับ
อย่างเราเคาะอย่างเงี้ยรู้สึกว่ารู้ตัวแล้ว

มีความปลอดภัยของจระเข้และนักแสดงก็สามารถเข้าหาได้
แต่ละตัวมีโปรแกรมอยู่แล้วครับที่จะแสดง
อย่างตัวนี้หยอดหัวก็มีหน้าที่ก็คือเราหยอดหัว
แต่ละตัวก็ทำงานแตกต่างกันนะครับ
แบ่งหน้าที่แต่ละตัวออกเป็นฉากๆไป

พอเขาเป็นในโปรแกรมที่เราต้องการแล้วก็โอเคแล้ว

จระเข้ทุกตัวที่นี่เรามีชื่อครับ
เขามีฝรั่งเยอะแยะอย่างเงี้ยต้องชื่อฝรั่งหน่อยอย่างเงี้ยครับ

จิตใจหรือความพร้อมต้องมาแล้วครับ
เพราะจระเข้เป็นสัตว์ที่อันตราย
เราต้องคอยระวังมีสติอยู่ตลอดฮะ
การโชว์ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ
ล้วงคอครับผมแล้วก็หยอดหัวเข้าปากจระเข้
แล้วก็มีอุ้มจระเข้
แสดงแต่ละฉากนี้ต้องมีความระมัดระวังที่แตกต่างกันครับผม
อย่างล้วงคออย่างเงี้ยเราต้องมีไม้เพื่อสัมผัสตัวจระเข้
ว่านักแสดงเนี้ยจะเข้าไปหาแล้วนะ
เขารู้สึกตัวว่าเขาปลอดภัยหรือเราก็ปลอดภัยด้วยครับ

ไหว้พระไหว้ครูนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คอยดูแลคุ้มครองเราเวลาแสดงอย่างเงี้ย
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเหตุร้ายอะไรขึ้นนะครับ
ก็มีพระที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจเราตลอดเวลาแสดงครับ

ก็คืออยู่ที่ใจเราแล้วก็ความคุ้นเคยกับจระเข้
คือให้อาหารเลี้ยงดูจับดูอย่างนี้ครับ
ตอนเช้ามาก็จับเล่นกับเขาเรื่อยอย่างนี้ครับ
อยู่ด้วยกันนานอย่างนี้สามารถเข้ากันได้ด้วยดี
ไม่ได้มีเวทมนต์คาถา
อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่เสี่ยงนะครับ
อุบัติเหตุก็เคยเกิดนะครับ

โยนเหรียญแล้วก็เกิดงับมือก่อน
จังหวะที่เรายื่นมือเข้าอย่างเงี้ยครับ

เหรียญกระแทกพื้นแล้วก็เข้าปากจระเข้
จังหวะที่มือเราเข้าพอดีอย่างนี้ก็งับเลย
ตอนที่จระเข้งับก็คือเราต้องมีสติครับ
จระเข้ก็พยายามยื้อเราอย่างเงี้ย
แล้วก็ดูจังหวะที่จระเข้จะอ้าปากอีกครั้งเพื่อจะงับ

ทะลุทะลุฝ่ามือกระดูกแตก
ก็พักไปสามเดือนก็กลับมาใหม่
เป็นอาชีพที่ท้าทายคนต่างชาติมาเห็นอย่างเงี้ย

ไปเล่าเล่าต่อกันนะว่าที่นี่มีโชว์อย่างนั้นอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ย

อยากเป็นฮีโร่ของเขาที่เขาเห็นแล้วมีความสุข
เวลาเราแสดงอย่างนี้ก็ยังอยากจะทำต่ออยู่ครับ

เป็นอาชีพที่ให้ความสุข
สำหรับนักแสดงเองก็ไม่มีอะไรมากครับ